ความรู้สึกการรับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เขาบอกว่าไม่เคยเกิดมั้ง
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรับรู้แรงสั่นไหวนี้ได้ขนาดนี้มั้ง
ผมกำลังพูดถึงนะครับแผ่นดินไหวขนาด สี่จุดห้า ลึกลงพื้นดินไปแค่ ห้า กิโลเมตร
ที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกครับไปชมคลิปกันฮะ
นี่เป็นคลิปในบ้านหลังหนึ่งครับที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิสุนโลก
เที่ยงคืนสิบแปดนาที ผู้หญิงคนนี้นั่งดูทีวีอยู่กับแมวครับ
แมวเหมือนมันจะรู้สึกก่อนซะด้วยซ้ำนะแรงสั่นไหวเนี่ยทำให้ทั้งคนทั้งแมวสะดุ้งครับ
ด้วยความตกใจเธอเรียกแฟนออกมาดูฮะ
ส่วนคลิปถัดไปคุณผู้ชมครับคลิปคลิปถัดไปคือเกิดแผ่นดินไหวได้สามนาทีเท่านั้นแหละ
แตกตื่นแล้วครับ นิสิตในหอพักมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก
พวกเขารับรู้ถึงแรงสั่นไหวได้วิ่งหนีลงมาด้านล่างของอาคาร

ส่วนที่วังปลาหน้าวัดโพธิญาณนะครับคุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือแม่น้ำน่าน
ดูนะนี่ฮะ ปลามันก็รู้สึกครับ มันก็ตกใจครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โห
น้ำกระเพื่อมเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะนี่นี่นี่นี่นะครับ
ไปที่จังหวัดพิจิตรบ้างคุณผู้ชมครับ เป็นร้านขายเครื่องยนต์แล้วก็อุปกรณ์การเกษตร
ในเขตเทศบาลเมือง กล้องวงจรปิดไม่ได้บันทึกเสียงไว้แต่ดูความสั่นไหวฮะ
เขย่าแบบนี้เลยเจ้าของร้านบอกว่าเคยเพิ่งเคยเจอแผ่นดินไหวรุนแรงแบบนี้
และครั้งนี้น่าจะรับรู้กันได้ทั้งเมืองพิจิตรครับ
ไปต่อที่ร้านไอศกรีมคุณผู้ชม อยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร
เที่ยงคืนสิบเจ็ดนาทีห้าสิบเก้าวินาทีอันนี้ละเอียดมากนี่ฮะ นี่ฮะ
โอ้นี่ค่ะเห็นชัดเลยนะคะ โอ้ดีขวดน้ำตรงนั้นไม่ล้มลงไปอะ นะครับ
เกิดแรงสั่นไหวแล้วเสียงดังมากนะครับ สี่ถึงห้า วินาทีแต่ตกใจกันจริงๆครับ
คือในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเนี่ยแรงสั่นไหวชัดเจนมากนะครับ
บ้านสะเทือนไปทั้งหลังเจ้าของคลิปเนี่ยนอนหลับนี่โอ้โหอันนี้แรง นะครับ
ตกใจตื่นมาเปิดกล้องดูถึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็มีคลิปล่าสุดนะครับคุณผู้ชมในจังหวัดพิจิตรเหมือนกัน
นี่ครับกลุ่มวัยรุ่นเขานั่งสังสรรค์คุยกันอยู่ปรากฏว่า

บอกเฮ้ยอะไร อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
เนี่ยฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพรวมที่เกิดขึ้นนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกจังหวัดพิจิตร
แล้วจริงแล้วก็ยังมีนะครับนะฮะกำแพงเพชร
นครสวรรค์เพชรชบูรณ์
ที่ได้รับแรงรู้สึกสั่นไหวด้วย

แต่คราวนี้สิเมื่อเช้าผมก็สงสัยคุณพระพรค่ะ
มันเกิดจากนะครับ เกิดจากอะไรอะนะฮะ คือรอยเลื่อนอะไรเหรอตรงนั้นน่ะมันมีมีอยู่เดิมหรือเปล่า ค่ะ
ซึ่งบอกว่า เขาคาดการณ์ว่ามันเป็นแผ่นดินไหวซึ่งเป็นรอยเลื่อนใหม่ที่ซ่อน ตัวอยู่ในดินนะคะครับ อืม
เขาบอกว่าไม่ใช่แผ่นดินไหวจากสิบหกรอยเลื่อน
ซึ่งเคยศึกษาเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่เคยเกิดมาก่อนในรอบหนึ่งร้อยปี
อันนี้คือเรื่องใหม่เลยนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะนางสาวชมภารีชมพูรัตน์ค่ะ
แผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยเป็นขนาด สี่จุดห้า ความลึก ห้า กิโลเมตร
จุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลไผลล้อมที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งห่างจากตัวเมืองพิศนุโลก สามสิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองพิจิตร สิบห้า กิโลเมตร
สาเหตุเกิดขึ้นจากรอยเลื่อน ซึ่งเป็นรอยเลื่อนใหม่เนี่ยนะครับ
ไม่เคยสำรวจมาก่อนนะคะมองเป็นรอยเลื่อนที่มองไม่เห็นซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน
รอบ๑๐๐ปีนะคะก็ค่อนข้างจะตกอมตกใจทีเดียวสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
แต่ว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ที่เรารู้สึกได้ก็เพราะว่ามันเกิดตื้นมากนะคะมันเกิดตื้นมาก
ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกพิจิตรกำแพงเพชรเพชรบูรณ์นครสวรรค์
แล้วก็จังหวัดเลยก็เลยรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะ
บางคนตกใจตื่นบางบ้านหน้าต่างประตูสั่นบางผนังห้องมีเสียงลั่นนะคะ
รถยนต์ที่จอดอยู่ก็สั่นไหวแต่ว่าเท่าที่สำรวจดูในวงกว้างเนี่ย
ก็ยังไม่ส่งผลกระทบถึงขั้นสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างหลักของสิ่งก่อสร้าง
ก็คงเป็นอีกหนึ่งรอยเลื่อนที่จะต้องศึกษากันต่อไปนะคะ
จากก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการศึกษาไว้ทั้งหมด สิบหก รอยเลื่อนนะคะ
รอยเลื่อนรอยเลื่อนมีพลังก็คือรอยเลื่อนที่อาจจะมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวในอนาคต
แล้วนี่เป็นรอยเลื่อนที่ไม่เคยศึกษามาก่อนเลยนะคะเนี่ยค่ะ